เดี๋ยวฉันพาคุณผู้ชมมาติดตามการปิดคดีสำคัญอีกหนึ่งคดีในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
ก็คือคดีฆ่ายัดถังที่จังหวัดสุพรรณบุรีหลายท่านสนใจติดตามข่าวนี้นะคะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงปิดคดีข่าวนี้ด้วยตัวเองค่ะ
แล้วก็สอบสวนผู้ต้องหาก่อนที่จะนำตัวไปทำแผน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศสดกัน
ครับพลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
โดยพูดถึงผลการสอบสวนจนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาสองราย
ก็คือนายปฏิพลจันทมณฑลหรือนายพลอายุยี่สิบหก ยี่สิบสามปี
เป็นชาวแม่สอดจังหวัดตากและนางสาวออนอนงจำพันธ์
หรือออนอายุสิบแปดปีเป็นหลานสาวของผู้ตาย
ชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองรับสารภาพบอกว่าลงมือจริง

ก็เลยรู้ว่ายายมีเงินแสนจึงคิดฆ่ายายจะเอาเงินไปใช้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสาวออนมีปากเสียงกับยาย
ก็เลยโทรหาในพลให้มาหาที่ห้องเช่า
นางสาวออนบอกว่าเป็นคนลงมือบีบคอยายก่อน
แต่ว่ายายไม่ตายคุณนัทพงศ์
นายพลก็เลยช่วยลงมือเอาสายไฟในรัด
แล้วก็ช่วยกันค่ะสองคนจนยายตาย
โหด เนี่ยหลานทำจนยายตาย
ส่วน นางไม้นะคะแม่ของในพล นายปฏิพลผู้ต้องหาเนี่ย
เมื่อเช้ามาเยี่ยมลูกที่ห้องขังสพเดิมบางนางบวชนะครับ
บอกว่าลูกชายมีโรคประจำตัวก็คือโรคไต

ก็เลยเอายามาให้ลูกเพราะว่าไม่ทานยามาสามวันแล้ว
ลูกบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานผู้ตายเนี่ย โทรเรียกให้ไปหา

ผู้หญิงถามว่าจะช่วยไหมช่วยกันฆ่ายาย
ก็เลยไปช่วยใช้สายไฟรัดคอยายจนตายแล้วก็ช่วยกันห่อศพ
คือทั้งหลายทั้งปวงที่ทำไปลูกบอกว่าทำไปเพราะรักผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ยายก็ใกล้จะตายแต่เหมือนแรงว่าน้องเขาลงมือก่อนแล้วใช่ไหม ก็เห็นในข่าวบอกว่าน้องเขาลงมือก่อนแล้วก็มาช่วย แต่ว่าช่วยจริงใช่ไหม จริง โอเคไหมเขาใช้สายไฟรัดจริงไหม จริง

การเจอกันครั้งแรก น่าจะ น้องหล่อน้องก็ทำ ใช่ค่ะ ทำไปก็รัก
แล้วถามว่าเงินเงินไปไหนลูกมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ลูกของเธอเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเงินลูกไม่ได้เอาไป

แล้วเธอก็ทำไร่ขายของก็แบ่งให้ลูกเก็บไว้
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าลูกจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้

แล้ววันนี้ก็บอกกับลูกบอกแม่ไม่มีเงินมาประกันตัวนะ
พอบอกลูกอย่างนี้เธอบอกว่าลูกก็เฉยไม่ได้พูดอะไร

ส่วนสภาพจิตใจของผู้ต้องหาอีกคนนึง
ก็คือผู้หญิงก็คือนางสาวออนเนี่ยนอนหลับเป็นปกติ
วันนี้ผู้สื่อข่าวบอกสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ขณะที่นายปฏิพลนั้น ได้ได้เห็นถึงความกังวลแล้วก็มีความเครียดบ้าง
แต่ปกติเขาเองก็เป็นคนที่เครียดเงียบอยู่แล้วค่ะ